สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับผม
ทัศนัยโค้ทองสดจากสำนักงานกศชนะครับ
ในฝั่งของผู้ประกอบการที่เป็นผู้เข้าร่วมประมูลทั้งสี่ราย
รวมทั้งสื่อมวลชนเองที่มีการมาปักหลักรอทำข่าว

แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครสามารถคาดการณ
ว่าการประมูลนั้นจะจบลงในวันไหนและช่วงเวลาไหนครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้การประมูลจบไปที่รอบที่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้การประมูลนั้นราคาสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทครับ

มีผู้เสนอราคาเคาะมาหนึ่งรายครับ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ
และในส่วนของใบอนุญาตที่สองซึ่งเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ
ราคาอยู่ที่เท่ากันครับที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท
ซึ่งใบอนุญาตที่สองนั้นมีผู้แข่งขันเคาะราคามากที่สุดนะครับ
ซึ่งเมื่อเคาะราคาเกินรอบที่ห้ามาแล้วนะครับ
ตอนนี้ราคาเกินไปกว่าร้อยละหนึ่งร้อยของการประมูลมูลค่าคลื่น
การเคาะครั้งต่อไปก็จะเพิ่มขึ้นครั้งละ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ

ขณะนี้มีผู้เข้าประมูลที่อยู่ในการประมูลครบทั้งสี่รายนะครับ
ไม่มีรายใดยุติการประมูลไปเหมือนครั้งก่อน
จึงจะเห็นการแข่งขันที่มีความดุเดือดและรุนแรงมากขึ้นครับ
ขณะเดียวกันก็มีการประเมินว่าการประมูลอาจจะไม่ยืดเยื้อมากนักตามที่มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้
และราคาก็จะแข่งขันกันไม่สูงถึง แปดหมื่น ล้านบาทครับ
สำหรับราคารวมสองใบอนุญาตนะครับ
เป็นการประมูลเพื่อเป็นการประกอบธุรกิจไม่ใช่การประมูลตามอารมณ์
เคาะประมูลได้เกินราคาประเมิน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือการนำบริษัทเข้าสู่เกณฑ์ขาดทุน